ประกาศขายรถมือสองในราคาไม่ถึงแสน
เพราะว่าฉันรีบขายนะผู้หญิงผู้หญิงรีบขาย
เพราะว่าฉันจะเอาเงินไปแต่งผัวใหม่
อ๋อเหรอเหรอเหตุผล ไปแต่งผัวใหม่
คือตอนนี้คือมีผัวแล้วใช่ไหมกำลังขาดเงินใช่ไหมหรือยังไง

ถ้าเขาพิมพ์ว่าเขาบอกว่าหาเงินแต่งผัวใหม่

นี่นะฮะขายด่วนหาเงินแต่งผัวใหม่
คุณผู้ชมฮะนี่เราไปดูคลิปเธอหน่อย
ว่าทำไมเธอถึงรีบขายคันนี้
แล้วก็แสดงเหตุผลชัดเจนว่าฉันจะรีบไปทำอะไรบางอย่าง

ตามคอนเออคอนเซปต์เลยค่ะพี่ เหรอ

ค่ะ ราคานี้ ถ้าหล่อลดอีกจัดไปกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ากัน
ในหน้าไม่รับค่ะขายเองนะคะ

คุณขวัญคุณน้ำแข็ง คุณผู้ชมท่านไหนอยากประกาศขายแบบนี้ไหม ค่ะ

พี่คนนี้เป็นแฟนโกโบริ
ชื่ออังสุมารินจริง

พี่เขาพามาดูเลยรถยนต์มือ๒
ที่จอดขายอยู่ริมข้างทางแบบ
ติดป้ายประกาศขายไว้ว่าในราคารถ เก้าหมื่น บาทนะฮะ
แล้วก็ต่อท้ายหาเงินแต่งผัวใหม่
คือคนขับผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็

พี่จะเอาเงินไปแต่งผัวใหม่จริงหรือเปล่า
ทีมข่าวของเราก็เลยไปลงไปคุยกับพี่อังสุมาริน
บอกว่าตอนนี้นะฉันพบรักใหม่ที่ทำงานไง
เลยต้องการขายรถคันเก่านะฮะ
คือถามว่าคนเก่าของฉันยังไงบ้าง

มีฉันก็มีอยู่ฉันเลิกลากันไปแล้ว
แต่ตอนนี้ฉันรักคนใหม่ที่ทำงาน
ฉันเนี่ยต้องการเงินจะไปแต่งกับผัวใหม่ นะฮะช่วยมารีบ
ช่วยรีบมาซื้อกันหน่อยนะเพราะเธอร้อนเงินจริง
ผัวใหม่รอแต่งงานเลิกแต่งมีแล้วขาดแต่งเงินนะครับ
ใครที่เป็นคนมาซื้อแล้วหล่อถูกใจฉัน

เอาลดให้ด้วยอีก เหรอ นะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวฟังเสียงพี่อังสุมารินแล้วกันนะฮะ

ใช่เราอย่าไปยอมในเมื่อผู้ชายมีได้เราต้องมีให้ได้ค่ะพี่
อันนี้คือผู้หญิงเหนือผู้หญิง นะคะ
เดี๋ยวนะพอเขาบอกว่าผู้หญิงยุคนี้ต้องสองผัวเท่านั้นถึงจะครองโลก

ไปใช้คำว่าสองผัวคือพี่เขาว่าเลิกกับคนเก่าแล้ว
แต่เขามีคนใหม่เขาก็เลยบอกว่าเป็นผัวสอง
ก็คือมีผัวคนที่สอง สลับกันไม่ได้นะสลับตำแหน่งว่าสองผัวกับผัวสองไม่ได้
พี่เขาบอกว่าต้องผัวสอง

เห็นไหมเนี่ยเก้าหมื่นบาทสดจบเลยที่ป้ายเขาบอก
คุณบุ๊คนี่เราอ่านข่าวนี้มันจะจบข่าวแล้วเราไม่ได้บอกว่ารถปีไหนเลขใบเท่าไหร่หรืออะไรเลยเหรอ
แล้วสนใจเรื่องเหตุผลของการได้ตังค์ของพี่เขาอย่างเดียวเลยนะ
คนขับผ่านไปผ่านมาก็เห็นป้ายอย่างนี้ก็สนใจเลยแหละนะฮะ
ทีนี้คุณผู้ชมฮะมีลูกค้ามาดูรถด้วยนะ
ลูกค้าเนี่ยคุณลุงนิพนธ์โพศีมาดูรถเหมือนกันสอบถามรายละเอียดพี่อังสุมารินนะฮะ
แล้วก็ลูกค้าบอกว่าโอ้แปลกมากเลยนะเป็นโปรโมชั่นการขายที่แปลกมากเหมือนกันนะ
ผมสนใจนะผมก็เลยอยากลงมาดูรถ
แต่ที่ผมสนใจมากกว่าผมอยากรู้เลยว่าใครจะเป็นผัวใหม่คนต่อไปของพี่เขา
อย่างไรตามข่าวนี้ถือว่าเป็นสีสันการขายรถยนต์มือสองในจังหวัดระยองนะ
เอาข่าวเบามาให้คุณผู้ชมได้ดูกันบ้างนะครับ เพราะว่ามีบางคนนะคุณเขาก็เห็นนะคลิป